ก็มีข่าวดีนะครับหลังจากที่ทีมช้างศึกเสมอกับออสเตรเลีย
ได้ สองต่อ สอง ในฟุตบอลโลกรอบคัดเลือก
อาจจะขยับขึ้นมาอย่างน้อย สิบ อันดับนะครับ
แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นต้องดูผลงานของสองนัดแรก
จากผลงานอันยอดเยี่ยมในศึกฟุตบอลโลกรอบคัดเลือก

ที่สามารถเสมอกับออสเตรเลียทีมอันดับ สี่สิบ ของโลกได้

แม้ว่าการจัดอันดับที่จะประกาศในวันที่ ยี่สิบสี่ พฤศจิกายนนี้
กับทีมชาติอินโดนีเซียและสิงคโปร์ก็ตาม
โดยหากทีมชาติไทยเก็บชัยชนะได้ทั้งสองเกมนะครับ
ก็จะขยับแต้มจาก สองร้อยเจ็ด แต้มขึ้นมาเป็น สองร้อยสามสิบสี่ แต้ม
ซึ่งจะทำให้ทีมไทยแซงเวียดนามขึ้นมาเป็น
พร้อมกับขยับจากอันดับ หนึ่งร้อยสี่สิบหก มาอยู่อันดับที่ประมาณ
แต่หากพลาดท่าเสมอในนัดใดนัดหนึ่ง
จะต้องมาลุ้นผลงานของเวียดนามอีกครั้ง
ได้ต่อสัญญากับบริษัทสปอร์ตเลด้า
ซึ่งเป็นบริษัทที่เกี่ยวข้องกับการล็อกผลฟุตบอลต่อไปอีกหนึ่งวาระ
ที่ผ่านมาสปอร์ตเรด้าได้เข้ามาดูแล
ให้การแข่งขันเป็นไปด้วยความโปร่งใส
จะไม่มีเหตุการณ์ที่ไม่คาดคิดเกิดขึ้น
ด้านความเคลื่อนไหวของทีมชาติอินโดนีเซีย
ล่าสุดได้แบบโผยี่สิบสามผู้เล่นออกมาแล้วนะครับ
โดยไม่มีชื่อของอิฟรานบัตดิม

ที่เคยค้าแข้งกับชนบุรี เอฟ ซี หลังจากมีอาการบาดเจ็บ
ขณะที่นักเตะส่วนใหญ่ก็เป็นผู้เล่นหน้าใหม่หลายรายครับ
ทีมชาติไทยจะประเดิมสนามนัดแรกเจอกับอินโดนีเซียวันเสาร์ที่ สิบเก้า พฤศจิกายนนี้

และนัดสุดท้ายของรอบแรกเจอกับฟิลิปปินส์
ซึ่งเป็นเจ้าภาพในวันที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายนครับ